เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักแต่ว่าดราม่ากันข้ามปีหน่อยละกันนะคะ
สำหรับความรักของคุณแมทแล้วก็สงการค่ะ
ที่กระทบชิ่งถึงละครฟอร์มยักษ์นะคะ
ก็คือมีข่าวออกมาว่าเลื่อนใช้หรือว่าไม่เลื่อนเอ๊ะยังไงนะคุณผู้ชมค่ะ
ออกเนี่ยข่าวออกมาให้แบบให้เราฟังตลอดเลยนะคะ
แม้กระทั่งผู้กำกับค่ะพี่ใหม่พวัฒน์นะคะ
โพสต์ภาพเบื้องหลังกองถ่ายนะยังมีคนเข้าไปคอมเมนต์แบบด่าสนั่นเลยนะคะ
ให้เปลี่ยนตัวนางเอกบ้างล่ะจะไม่ดูละครบ้างล่ะนะคะ
เจอแบบนี้ค่ะผู้กำกับคนเก่งของเราจะว่าอย่างไรเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกกันค่ะ
หลายคนรอดูค่ะลิขิตสรุปพฤษภามีนาหรือเดือนอะไร
ตอนนี้ ต้องอยู่ที่ทางผู้ใหญ่วางวางจริงพี่ใหม่มีหน้าที่แค่ตัดทุกอย่างให้เสร็จ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันถึงกักเกณฑ์อะไรไม่ได้เพราะว่ารอให้พี่ใหม่ตัดเสร็จซึ่งกำลังเร่งตัด
พี่ใหม่โพสต์ด้วยขอความเห็นใจเนาะ
ก็บางทีเราก็รู้สึกแบบเออมันก็มีริดรอนกำลังใจเรานิดหน่อย
มันก็แค่แบบว่าเราก็อยากทำงานตั้งใจทำงาน
จริงเรื่องนี้พี่ใหม่ไม่ค่อยอยากจะพูดจริงเป็นเรื่องส่วนตัวของน้อง
ในส่วนหน้าที่ของน้องที่ทำกับพี่น้องเต็มที่
พี่ก็เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ก็ชอบโพสต์รูปเบื้องหลังการทำงานอะไรอย่างนี้

คือเป็นคนชอบขี้อวดพูดง่ายเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้เปิดใจ ละครเรื่องนี้
โอ้เห็นใจพี่ใหม่นะคะก็ตอบเรื่องนี้ก็ตอบยากแหละ
แต่ขอบคุณจริงที่มีคำตอบให้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แล้วก็เห็นใจพี่ใหม่ด้วยนะคะเห็นใจคนทำงานต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ
แต่ว่าไอ้คนด่าก็ด่าไปแต่บางกระแสอยากจะดูแมทเหมือนกันนะ
เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยจัดเต็มนะคะแล้วก็พี่หน่องเขาบอกแล้วนะคะ
แล้วก็มีคิวของที่ต้องถ่ายทำต่อด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้องออนแอร์พร้อมประเทศจีนนะ
ตอนนี้ก็เลยยังต้องเลื่อนออกอากาศออกไปก่อนนะจ๊ะ
สรุปว่าเลื่อนออกอากาศแต่ว่าออกอากาศแน่นะคะคุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดี
เพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์
ยิ่งใหญ่ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมยิ่งใหญ่ทั้งตัวของนักแสดงเองด้วย
และที่สำคัญถือว่าเป็นการฝ่าดราม่าของแมทพิรณีกับละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อุปสรรคมันเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นดูไปเถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ